กันที่สองนักเตะทีมชาติไทยติดโผ
รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของอาเซียนคลับ สองพันสิบแปด
ตามการประเมินของสื่อในต่างประเทศครับ

เว็บไซต์ Fox Sport คัดเลือก ห้า นักเตะที่มีโอกาสคว้ารำ

ที่คุมแดนกลางให้กับทีมชาติไทยได้อย่างโดดเด่น
และทำไป สี่ แอสซิสจากการลงเล่น สี่ นัด
รวมทั้งผ่านบอลไป สองร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ
ผลงาน สี่ ประตูจาก สี่ นัดนะครับ
เหยียนอันดุกกองหน้าเวียดนามที่ทำสองประตูและสองแอสซิสต์จากการลงสนามสามนัด
รวมถึงผู้ร่วมทีมอย่างเหงียนกวางไฮนะครับกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ทำ สอง ประตูและ สอง แอสซิสต์นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับวันเสาร์นี้นะครับทีมชาติไทยจะเจอกับมาเลเซียนะครับในเกมอาเซียนคัพ
รอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับลงเตะเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย
ก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านนัดสองวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานเวลา สิบเก้า นาฬิกาครับ